เมื่อเสียงจังหวะตีโทนเพื่อการรำโทนโคราชเริ่มต้นขึ้นเป็นจังหวะแบบที่เรียกว่าจังหวะรำโทน ที่มีจังหวะเสียงปะโทนโทนปะโทนโทน
บูรณ์

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน